เราคิดว่าคำว่าห้องส่งหรือสตูดิโอเนี่ย
มันต้องแหมต้องมีเป็นห้องมีกระจก
ต้อง มี กล้องกี่ กี่กล้อง ต่างๆนานา ใช่ ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช

จะต้องถือว่าทุกจุดที่เราไปคือห้องส่งของเรา
ต่อไปนี้ผมบอกว่าเราเองอะคนทำสื่อต้องไปหา
ก็เป็นการทำให้เกิดบรรยากาศของการทำงานที่มันจะแปลกใหม่

ผมต้องการที่จะสร้างรูปแบบการทำงานของสื่อแบบใหม่

นั่นก็คือว่าเราไม่ต้องมีออฟฟิศประจำ อ่า

เพราะว่าเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตมันมีทุกแห่งแล้ว
ฉะนั้นเราก็จะส่งงานตรวจงานประชุมกันเนี่ย

ทุกวันนี้เนี่ยข่าวมันเกิดขึ้นตลอดเวลา
ฉะนั้นมันไม่มีคำว่าประชุมข่าวอีกต่อไป

และประชุมสองคนก็ถือว่าประชุมกันได้

จะต้องเริ่มเคลื่อนไหวตลอดเวลา
จากออฟฟิศใหญ่โตมากมายหลายพันล้านฮะ
กลายมาเป็นที่ทำงานแบบอย่างเงี้ยครับ

ไปเลย ดีใจมาก สบายใจมาก

เพราะว่ามันเป็นการทำงานที่สนุก

และเป็นการทำงานที่ สามารถที่จะ อืมอืม
ขยับได้เร็วตัดสินใจได้เร็ว

มันกลายเป็นศิลปะที่สำคัญมาก ๆ ในยุคนี้
แต่เราไม่สอนคนทำ ข่าวของเราเนี่ยเล่าเรื่อง
คนข่าวของเราก็ชินกับการถือไมค์ไปจิ้มจิ้ม จิ้มจิ้ม ใช่ใช่ ใช่ใช่

หอบหิ้วลูกน้องที่รู้ใจสักกี่คนฮะ

จริงชีวิตเราหรือว่าวิธีการทำสื่อแค่นี้ก็พอ

เทคโนโลยีไม่รู้เรื่องหรอกว่า

แล้วเพราะว่าเรามีของใช่ไหม

สำคัญสุดสำคัญสุดคุณต้องรู้ว่าคุณน่ะมีอะไรที่จะเสนอ สาธารณชน
นั่นก็คือเนื้อหาวิเคราะห์ข่าวบทความ

คุณสุวิชัยหนูไม่อยากทำ เอ่อนานๆที่มาทำไม อ่าอ่า

แล้วตอนที่ผมทำครั้งแรกคุณนึกว่ามีคนดูอะ
คนสิบคนยี่สิบคนก็ก็ทำทั้งนั้นอะ
สำคัญว่าพอคุณทำแล้วต้องทำต่อเนื่องทำไปเถอะ

ผมชวนใครคุยได้ทั่วโลกเลย

แต่ถ้าเรากลัวเราก็อยู่ในรูของเราเล็กๆเนี่ยเราก็จะไม่เห็นท้องฟ้าข้างบนเนี่ย มันกว้างใหญ่ไพศาลขนาดไหนเออเออ

คือว่ามันไม่มีขีดจำกัดเลย
ฉะนั้นเนี่ยผมเสียดายว่าคนทำสื่อจำนวนไม่น้อยก็ยัง เอาหัวซุกอยู่ในรูแล้วก็บอกว่าทำไงดี

ทำทุกอย่างให้เป็นประจักษ์ให้ทุกคนเห็นว่าเราทำได้แล้วทำได้ดีด้วย
พยายามทำให้ดีครับ ก็จะฝึกคน
และผมกำลังคิดว่าจะประกาศ
เปิดตัวแนะนำบริษัทกาแฟดำจำกัด

ใครที่อยากจะ เรียนรู้จากผม

คนนี้เนี่ยผมจะสอนให้ทำอย่างเนี้ย

รยากาศเป็นยังไงบ้างครับคุณสุชัย อ๋อ

นักข่าวเราจะต้องเป็นคนขับเคลื่อน

เดี๋ยวนี้นักข่าวเรานั่งอยู่หน้าจอคอมพิวเตอร์ใช่ไหม
แล้วก็ รายงานตามนั้น ใช่
โดยคิดว่านั่นคือหน้าที่นักข่าวไม่ใช่ครับ

ความผิดพลาดก็คงจะเป็นว่า
เข้าไป ในระบบทุนที่มีการต่อสู้แข่งแย่งกัน

ก็เลย ผมจะต้องเกษียณตัวเองออกมา

คนทำสื่อเนี่ย ถึงแม้จะไม่ใช่เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่
ก็ควรจะเป็นคนที่กำหนด ทิศทางได้อืม
แต่เรื่องมันก็เปลี่ยนเพราะว่ามีคนอยากได้ที่จะทำ

คือดวงตาของนักข่าวที่มีแววประกาย
ที่ต้องการจะเปลี่ยนสังคมในทางที่ดีขึ้น
อันนั้นคือสิ่งที่จำได้ตลอดว่าเวลาเราประชุมข่าว
เวลาเรา นั่งคุยกับนักข่าวเนี่ย
ไอ้แววตาของนักข่าวที่ต้องการที่จะทำหน้าที่อย่าง
มืออาชีพตรงไปตรงมาซื่อสัตย์สุจริตมีจริยธรรม
แล้วก็ต้องการทำเนื้อหาที่ออกมา

และต้องการเปลี่ยนสังคมในทางที่ดีขึ้น
ตรงนี้แหละที่ผมเชื่อว่ามันประทับอยู่ในสมองผมตลอดเวลา
มันรู้สึกพ่ายแพ้ไหมฮะผมผมถาม ไม่เลยครับ

ซึ่งก็ทำให้ผมรู้สึกว่าเออภูมิใจนะครับดีนะครับ
เพราะว่าคนมีคุณภาพเนี่ยไปอยู่ ที่ไหนอืม
ผมก็พูดเล่นๆว่าหน้าผากคุณจะมีตัว N อยู่ตลอดเวลา

ก็แปลว่าเราต้องยึดหลักว่าอะไรเป็นสิ่งที่ถูกต้อง

ในการที่เราจะเป็นสื่อที่รับผิดชอบที่สุด
แล้วถ้าท่านเห็นเราทำผิดจากนี้เนี่ย
กรุณาแจ้งเรา กรุณาต่อว่าเรา กรุณาบอกกับเรา
เพราะว่าถ้าผิดจากนี้ไม่ใช่เราอย่างที่เราต้องการจะเป็น

ความหวือหวาเน้นเพจ วิวเน้น เรื่องดราม่าฮะ ครับครับ

ผมก็พยายามจะบอกทุกคนที่ทำสื่อว่า
จะต้องกล้าที่จะต้านกระแส
เพราะว่าอย่าลืมว่า สื่อทีวี ส่วนใหญ่ อืม

ฉะนั้นคนที่พร้อมจะควักกระเป๋าเพื่อเข้าไป
คนที่มีหลักการนะครับอึดอัด

เพราะเขาเหล่านั้นก็จะรู้สึกว่าต้องปรับตัวตาม

เดี๋ยวนี้มันมีนวัตกรรมใหม่ที่ช่วยคน ทำสื่อได้ ใช่
กับผู้บริโภคเนี่ยเจอกันตรงเลยครับ
ไม่ต้องผ่านแพลตฟอร์มอื่นแล้วครับ ครับ อ่า
ฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณมีคอนเทนต์ดีเนี่ย
ผมยังเชื่อว่าผู้บริโภคพร้อมจะจ่ายตังค์ให้คุณโดยตรงละ ครับ
อันเนี้ยอยู่ที่เราจะสร้างคอนเทนต์ตรงนี้ได้อย่างไรไหม
ฉะนั้นถ้าถามว่า บล็อกเชนจะเกิดไหม
ถ้าเราปล่อยไปเฉยๆด้วยกระแสความคิดเดิมไม่เกิด

วิกฤตสิครับนี่คือนี่คือวิกฤตของสื่ออาชีพเลยนะ สามสิบ สามสิบนี่คือสามสิบดีหรือ ว่าสามสิบก็พอ

ใช้ได้ที่รับเราพอยอมรับได้นะ
ไอ้ที่เป็นคุณภาพจริงๆอาจจะผมคิดว่าแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นมั้ง
ที่เป็นคุณภาพจริงๆอะที่วิเคราะห์ที่เจาะลึกที่รับผิดชอบอะ ครับ
สมัยก่อนคนทำสื่อนี่นะ ผมเคยสัมภาษณ์นักข่าวที่เข้ามา ครับ

รายได้ก็ไม่ดีนะ ชีวิตก็ลำบากงานก็เยอะเหนื่อย นะ อ่าใช่ ใช่

ก็บอกว่าต้องการทำสื่อเพราะต้องการเปลี่ยนแปลงสังคมครับ
นั่นคืออุดมคติ ของคนทำสื่อยุคนั้น ครับ
แต่ยุคนี้ยังผมยังไม่เห็น ฮะ
น้อยคนมากที่จะบอกว่าผมมาเนี่ยผมต้องการจะเปลี่ยนสังคมให้ดีขึ้น
ผมต้องการไปขุดคุย หาข้อเท็จจริงให้สังคมได้รู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นยังไงเนี่ย ใช่

เงินเดือนนักข่าวรายได้นักข่าวขึ้นอยู่กับว่าข่าวที่คุณเสนอขึ้นไปได้ไลค์กี่ไลค์ด้วยนะ
ได้ไลค์มากเงินเดือนรายได้ดี ได้ไลค์น้อยเงินเดือนคุณต่ำนะ
แล้วคุณคิดว่านักข่าวก็จะทำอะไรอะก็ต้องสร้างไลค์
วิธีสร้างไลค์คืออะไร ไม่ใช่ไปหาข่าวละเอียดลุ่มลึกเจาะลึกไม่ใช่
ดังนั้นนักข่าวรุ่นนี้ ถ้าจะอยู่รอดในบรรยากาศเช่นนี้ อืมอืม อืม
ใช่ฮะ ไม่ใช่เพราะนักข่าวคุณภาพน้อยลง
ใช่ครับ แต่ว่าเขาต้องกล้าทวนกระแส ไม่ได้น้อยลงเพื่อตัวเอง
เขาต้องกล้าฉีกตัวเองออกมา เขาต้องกล้าคิดนอกกรอบ ครับ
แล้วก็ต้องกล้าเสี่ยง ความเสี่ยงนี่เป็นเรื่องธรรมดา อ่า
ธรรมดาของมนุษย์ แต่ ว่าพอไปทำสื่อเนี่ยไม่กล้าเสี่ยงละ ค่ะ
อ่าใช่ ครับ คุณมีอาชีพอื่นคุณไม่เจออย่างนี้คุณทำอาชีพอื่นคุณไม่เจออย่างนี้
ฉะนั้นความลำบากความท้าทายเอ่อความหงุดหงิดความอึดอัดเนี่ยมันมีเต็มไปหมดเลย
แต่ในใจทุกคนที่ยังทำอยู่เพราะว่าเฮ้ย เราคือคนที่จะเปลี่ยนสังคมนะ
ถ้าเราเอาข้อเท็จจริงให้ประชาชนได้รับทราบ
ตลอดเวลาทุกวันนี้ก็โดนคุกคามอยู่ช่วงที่ทหารปฏิวัติก่อนหน้านี้ก็โดนตลอด
แล้วก็ช่วงการเมือง แบ่งเป็นซ้ายขวา อืม ครับ
เหลืองแดง เหลืองแดงก็โดนนักข่าว นักข่าวก็จะโดนชี้ว่าให้คุณอยู่ฝ่ายไหน อ่าอ่าอ่า
ถูกบังคับไม่ต้องเลือกข้าง ก็ถูกคุกคามในแง่ของ ครับ ธุรกิจ
ธุรกิจในแง่ของการที่จะต้องรายงานให้เป็นที่พอใจของฝ่ายนั้นฝ่ายนี้ อืม ใช่ฮะ
ก็ผมถือว่าเป็นการคุกคาม วิชาชีพนี้โดยตรงอยู่แล้ว ครับอืมอืมอืม
สำหรับประสบการณ์ส่วนตัวคุณสุทธิชัย โดนคุกคามมากที่สุด อืม ครับ ยุคทหาร ที่เอ่
สองอย่างเลยทุกทหารก็โดนในลักษณะที่ว่าโยนเขาเรียกอะไรอะ อ๋อน้ำมันเบรก
เออน้ำมันเบรกอะ ฉีดเข้าไปในรถเลยไงก็เป็นการขู่ให้หยุด โอ้โห
อ่า อ่า วิจารณ์ต่างๆ แต่เราก็ทำหน้าที่ต่อไปตอนหกตุลาก็โดนครับ อืม
เนชั่นโดนปิดไปเดือนกว่า พอกลับมาได้เขาก็มีเงื่อนไขว่า ใช่ฮะ
คุณสุทธิชัยต้องไม่มีบทบาทใน ในหนังสือพิมพ์ฉบับนี้ ต่างๆนานา แต่ว่าเราก็ทำต่อครับ โอ้โห โอ้โอ้
ผมก็เขียนใช้นามปากกาบ้างเขียนชื่องานบ้างมันก็ต้องมีวิธีสู้ อ่า
คือเราไม่เราไม่ถอยหรอกครับ แล้วก็มีวิธีการเพราะเรารู้ว่า อ่าอ่าอ่า
ด็จการก็อยู่ไม่ได้ตลอดไปเรา ในฐานะที่เป็นกระบอกเสียง ครับ
ปากเสียงของประชาชนเราก็ต้อง สู้ ทุกวิถีทางนะครับ อืม ยืนหยัด
ที่จะทำได้ แต่ ว่าพอมาถึงช่วงเลือกตั้งประชาธิปไตย อืม
ก็ ไม่ใช่ว่าไม่โดนนะ อาพอเราไม่วิจารณ์รัฐบาลก็โดน เป็นยังไงบ้าง โดนไหมฮะ
รัฐบาลก็สั่งให้ถอนโฆษณา สั่งให้หน่วยราชการทั้งหลายแหล่อ๋ อ
ไม่ยอมมาให้โฆษณากับสื่อในเครือเนชั่น ยกทักษิณชินวัตร ยุคไหนฮะ
เจ็ดสิบสองแล้วนี่ ทำไมจะต้องเอ่ ครับ
กลัวอีกไม่มีอะไรต้องกลัวอีกต่อไปแล้ว ไม่กลัวแล้ว ไม่กลัวตายก็ไม่กลัวใช่ไหมคุณวิชัย
ผ่านความตายมาบ้างไหมฮะ ก็ใกล้ๆแต่ว่ามันไม่ถึงขั้นที่เราจะต้องกลัวว่า
ครับ อืม ๆ เราจะตายหรือไม่ตายหรอกครับ คือตอนทำงานเกี่ยวกับเรื่องข่าว
คุณไม่ได้คิดถึงความตายไม่ตายนะ คุณคิดว่าจะเอาข่าวนี้ออกให้ได้ยังไง ฮะ
ถ้ามีใครพยายามจะเบรกคุณจะทำยังไง ฉะนั้นมันไม่มีเวลาคิดถึงความตาย อา ครับ
เพราะท้ายสุดคุณบอกว่าข่าวนี้มันจริงข่าวนี้สำคัญ อืม
ต้องออกไปสู่ประชาชนก็ด้วยวิธีใดวิธีหนึ่งก็ตาม

ที่ผมอยากเห็นคือนักข่าวที่ปรับตัว ให้ทันกับความเปลี่ยนแปลงที่ออกมาเป็น ครับ
นำเสนอในมือถือก็ได้ใน ทีวีก็ได้ ซึ่งผมยังไม่เห็น อืม อื
ในในเมืองไทยนะครับ ผมก็พยายามที่จะส่งเสริมให้กำลังใจว่า
ควรจะฝึกตัวเองให้ทำให้ได้ ครับฟันธงไหมฮะว่าสักกี่ปีเราจะได้เห็น
สไตล์อย่างที่คุณสุทธิชัยบอก สามปีห้าปีข้างหน้า ถ้า มีความตระหนักว่า
เราต้องเปลี่ยนแล้วต้องปรับแล้วถ้ายังไม่ตระหนักมันก็คงไม่เกิด
ครับ แล้วมันก็คงจะตายไป ทุกวันนี้อย่างบทบาทของ
โปรดิวเซอร์ในทีวีบทบาทของบรรณาธิการก็หายไปแล้ว
เฮ้ยคุณพูดอย่างนี้ไม่ได้เพราะว่ามันประเด็นมันไม่ใช่อย่างนั้นเนี่ยมันไม่มีคนวิจารณ์
ไม่ยังจะเป็นใช่ไหมฮะ ไม่ต้องเอาเร็วนะฮะนักข่าวผมได้ได้รับการสื่อสารมาจำเป็นมาก
ต้องเร็วไม่เร็วนี่ตกประเด็นนะคนอื่นเร็วกว่านะ ไม่ไม่เร็วเฉพาะไอ้ที่ต้องการเร็ว
แต่ว่าพอเร็วเสร็จเนี่ยมันต้องลึกไงครับ มันต้องกว้างไงครับ ถ้าเร็วอย่างเดียวเนี่ย อ๋อ
คนดูเขาก็บอกทุกคนก็มีหมดนี่ทุกในมือถือก็พอแล้วนี่ครับความเร็ว
เดี๋ยวนี้ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าข่าวเร็วที่คุณได้มาจากไหนใช่ไหม ใช่
จำไม่ได้หรอก มาจากค่ายไหนมาจากช่องไหนไม่ได้ ใช่ฮะอ่า
แต่เขาจะจำได้ถ้าคุณเป็นนักวิเคราะห์ข่าวที่ลึกแล้วที่สามารถสื่อกับเขาได้ว่า
โอ้ต้องคนนี้ไงเรื่องนี้ไม่ต้องคนนี้ ซึ่งตอนนี้มันไม่มีครับอ๋อ
คิดไว้ไหมครับคุณชัยว่าจะเกษียณอายุสักประมาณเท่าไหร่ครับ
เกษียณในที่นี้หมายถึงว่าไม่ทำอะไรเลยเนี่ยนะ หมายความว่าตื่นเช้า มาก็ นั่งดื่มอ่าใช่ ออกจากวงการไหม
มันออกจากวงการวงการนี้มันมีแต่เราไปสร้างอะไรใหม่ วงอืม
แต่ก่อนเข้าวงการมาตีเส้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ผมเนี่ยจะพยายามออกไปจากไอ้เส้นนี้ ครับ
แล้วไปสร้างอะไรใหม่ฉะนั้นผมจะพยายามให้วงการตามผม
ผมไม่ได้ตามวงการเท่าไหร่ ก็พยายาม จะสร้างสิ่งใหม่ๆ อ่าอ่า อ่าอ่า
เพื่อให้คนรุ่นใหม่เนี่ยได้มีความมั่นใจว่า ในวงการสื่อเนี่ยครับ
ถ้าคุณทำจริง กล้าเสี่ยง ไม่กลัว กล้าทดลอง อืม
ขยันทำงาน มันรอดแน่นอน อันเนี้ยที่อยากทำ ฉะนั้น ครับ อืม ครับ
อายุเท่าไหร่ก็ตามถ้ายังมีเรี่ยวแรงเนี่ยก็จะทำ ต่อไป อืม อาชีพนี้จะเป็นอาชีพสุดท้ายของชีวิตใช่ไหมฮะ
ผมก็ยังเรียกตัวเองว่าเป็นคนบ้าข่าวอยู่นะ ใช่ครับใช่ครับ ข่าว ตลอดชีวิต หลังจากนี้จนวาระสุดท้าย ขอบคุณ
ขอบคุณครับ